ส่วนเรื่องนี้ค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยเสพกัญญา
เสพกัญชาจนหลอนคุณผู้ชม แล้วก่อเหตุเรื่องนี้ขึ้นนะคะ อ่า
ลักรถพยาบาลค่ะแล้วเอาไปขับเล่นคุณนัทพงศ์
เอารถพยาบาลไปขับเล่นไปเฉียวรถชาวบ้านเขาได้รับความเสียหายนะคะ
แล้วก็เข้าไปปั๊มน้ำมันไปป่วนจนเขาวุ่นไปหมดเลยค่ะ
ตำรวจเนี่ยต้องตามจับกลุ่มตัวเลยค่ะ
ใครทำอะไรแน่นอน ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีอะ ไม่มีใครทำแต่ว่าต้องต้องไประงับระงับอารมณ์เขาเฉย ๆไม่มีใครทำอะไร ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะไม่มีใคร ไม่มีใครทำร้ายอะไรเราไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ตำรวจสน.ราชบุรณะค่ะก็ไปจับจนได้ค่ะ
นายจีรศักดิ์คงมาจับได้พร้อมของกลาง
ก็คือรถพยาบาลของโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์อินเตอร์

ที่เขาลักไปนั่นแหละแล้วก็ขี่ขับไปทั่วเลยค่ะ
ไปจับได้ที่ท้ายซอยประชาอุทิศ สี่สิบเอ็ด ที่บางมดทุ่งครุ

คือผู้ชายคนนี้เสพกัญชาเกินขนาดค่ะ
แล้วหลอน ว่าจะมีคนทำร้ายเขาครับ
ญาติเนี่ยตอนแรกก็เอาตัวมาฝาก
ที่สนราชบูรณะตั้งแต่คืน ยี่สิบแปด มีนาคม
รอเพื่อที่จะส่งไปรักษาอาการหลอนที่โรงพยาบาล

จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตอนค่ำ
พนักงานขับรถพยาบาลของโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์อินเตอร์

นายจิรศักดิ์ก็ฉวยโอกาสขึ้นไปบนรถพยาบาล
แล้วขับไปเลยค่ะมุ่งหน้าไปที่ถนนประชาอุทิศ

ซึ่งถ้าเราดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย

ตอนที่พนักงานเขากำลังเติมน้ำมันให้ลูกค้า
เนี่ยค่ะมาแล้วแล้วก็ไปดึงปั๊มหัวจ่ายนะ
แล้วก็กระโดดขึ้นรถกระบะของชาวบ้าน
ไปส่งเสียงโหกเวกโวยวาย

ก็ขับรถพยาบาลไปในซอยประชาอุทิศ สี่สิบ
เฉียวรถยนต์ที่อยู่ในซอยนี้นะคะของชาวบ้าน

สายตรวจเนี่ยตามไปจับกลุ่มตัวได้

พี่ทำงานอยู่ที่ศูนย์กัญชาแถวบังแคร์

ก็โทรหาตำรวจนะคะบอกว่า
ให้พาไปนอนคุกโทรเองด้วยนะคะ

ตอนเช้าตำรวจกำลังทำเรื่องส่งตัวไปโรงพยาบาลบ้านสมเด็จ

แล้วเนี่ยค่ะก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
เมื่อคืนโทรหาตำรวจเอง

สน ใช่มันบอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย
บอกเขาเข้าไปคุยตอนแรกเขาจะให้อยู่

อยู่ถ้าถ้าให้ผมอยู่นี่ผมไปอยู่กับไปนอนคุกดีกว่าครับ
คือตำรวจคุยว่าแบบให้อยู่บ้าน
ใช่แม่แม่เขาก็เลยต้องให้มานอนนี่

พอไปทำงานที่นี่แล้วเริ่มเริ่มมีอาการ